ส่วนเรื่องนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะคะคุณนัทพงศ
เพราะว่ามีชาวบ้านแม่บ้านนี่แหละ
เขาซื้อไข่นกกระทาจะเอามาทำไข่ลูกเขย
แต่พอปรุงเสร็จเนี่ยไข่นกกระทาก็ต้องต้มก่อนใช่ไหมไข่ลูกเขยก็ต้องต้มก่อน

ปรากฏว่าพอเข้ามากินมันกินไม่ได้คุณผู้ชม
มันแข็งมันเหนียว
นี่ค่ะคือเขาซื้อไข่นกกระทามาแล้วก็มาปรุงเป็นอาหารนะคะ

คุณวราพรอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ไปซื้อไข่นกกระทามาจากร้านขายของชำที่ตลาดโค้งตาหวาน
มันใส มันเป็นอย่างนี้พอปรุงเสร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้
ก็คือเขาเอาไปให้แม่ครัวทำไข่ลูกเขยทำเสร็จแล้วกินไม่ได้เนี่ยค่ะมันใสๆทั้งแข็งและเหนียวกัดไม่เข้าแล้วผิวมันก็เนี่ยเหมือนพลาสติกแบบนี้เป็นคุณณัฐพงศ์กล้ากินไหม พอพอไข่มันไม่ก็ไม่กล้ากิน แล้วฮะ
เราก็จะตั้งข้อสังเกตว่าไข่ปลอมแน่นะคะ
ดูท่าทางจะเคี้ยวไม่เข้าด้วยแหละ
เธอบอกว่าเธอซื้อมาสี่ห่อมีสองห่อเท่านั้นนะคะ
กินไม่ได้นะคะกินได้แค่สองห่อเท่านั้น
ก็สงสัยว่าไข่ปลอมหรือเปล่า
กลิ่นก็เหมือนพลาสติกก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ
กรณีอย่างนี้เนี่ยดิฉันว่าหลายคนก็เคยเจอนะ

ไข่แข็งเหนียวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้
เอาไปฟังเสียงของคุณวราพรกันหน่อยค่ะ
เห็นว่าก็นึกว่ามันน่าจะอร่อยก็เลยซื้อมา
พอเรามาปรุงเป็นอาหารอะไรครับเนี่ยไข่นกกระทา ว่าจะทำไข่ลูกเขยแต่มันไม่ใช่แล้ว แกะออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นยังไง ก็แผนกแม่ครัวเขาแกะออกมาแต่เรา
ซื้อมาเฉยยังไม่แก่ไงต้องแม่ครัวเขาว่า
มันเหมือนพลาสติกอะ เพิ่งซื้อครั้งแรกด้วย

ไม่เคยก็เจอแต่เป็นที่เขาเป็นรูป สำเร็จเรียบร้อย
นี่ค่ะเขาก็ลองเอามาเผาไฟด้วยนะคะ
เขาบอกกลิ่นมันคล้ายกับพลาสติก
ก็ไม่กล้ากินกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ

เราก็ไปหาคำตอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
ว่ามันเป็นธรรมชาติหรือว่ามันเป็นไข่ปลอมกันแน่นะคะ
ซึ่งอาจารย์ออสค่ะท่านก็ได้ให้ข้อมูลบอกว่า
ไข่นกกระทาที่พบเนี่ยไม่ได้เป็นไข่ปลอมนะคุณผู้ชม
มันสามารถที่จะรับประทานได้จริง

ว่าทำไมไข่นกกระทาถึงมีลักษณะคล้ายกับพลาสติก
อาจารย์บอกว่ามันเกิดจากการสูญเสียโปรตีนค่ะ
คือโดนความเย็นจัดร้อนจัดมาหลายรอบ

ตัวไข่เนี่ยมันจะมีโปรตีนนะครับ
ทั้งที่ไข่ขาวไข่แดง
แล้วก็ก่อนถึงไข่แดงนี่จะมีโปรตีนหุ้มอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโปรตีนมันเสียสภาพ

ทีนี้โปรตีนเสียสภาพได้อย่างไรนะครับ
เคสนี้น่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิความร้อน

เช่น ไปต้มให้มันสุกนะครับ
แล้วก็เอาไปทอดหรือว่ามาแช่เย็นนะครับ
อุณหภูมิก็จะทำให้ เปลือกที่มันห่อหุ้มอยู่เนี่ย
มันก็เลยทำให้ เป็นโปรตีนที่แข็งขึ้นแข็งขึ้น
จึงมีลักษณะกายภาพคล้ายๆกับพลาสติก
โอ้โหอาจารย์ออสอธิบายซะเห็นภาพเลย
คือดิฉันว่ามันอาจจะเป็นเพราะมันลูกเล็กด้วยเนอะ
เวลาโดนความร้อนมันก็โดนเยอะ
เวลาโดนความเย็นก็โดนเยอะอ่าใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถ้ากลับไปนะ
แม่บ้านนะทำไข่ลูกเขยให้กินแล้วมันแข็งเนี่ย

ว่าเอาไข่ไก่หรือไข่เป็ดทำดีกว่าครับ
ท้อใจตั้งแต่ปอกไข่แล้วฮะถ้าไข่นกกระทาเนี่ยนะครับ
เขาบอกมันน่ากินเขาก็เลยซื้อมาเนี่ยค่ะ
คือคุณรังสรรค์วงบุญหนัก
หัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
เขาก็ทำนะเขาเอาไข่นกกระทามาพิสูจน์

แล้วเขาพบว่ากลิ่นที่ไหม้เนี่ย
มันเป็นกลิ่นจากการเผาไหม้โปรตีน
มันคล้ายกับกลิ่นเนื้อสัตว์นะคะมันจะไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นพลาสติกไหม้
เพราะฉะนั้นเขาก็ยืนยันอีกเสียงนึงว่า
มันไม่ใช่ไข่ปลอมค่ะเป็นไข่จริง
แต่ว่าเกิดจากวิธีการปรุงนี่แหละ
พอทอดมันก็ไปเปลี่ยนสภาพนะคะ
ส่วนที่แข็งน่าจะเป็นโปรตีนจากไข่ขาว
ไม่ใช่พลาสติก นะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่

ถ้าต้องการความชัดเจนก็ต้องส่งไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

กินยาก มัน ลูกเล็กด้วยอะเหนียวเหลือ เกิน ครับ